นี่คือภาพบรรยากาศในพิธีกรรมเลี้ยงปู่ตาหรือว่าทำบุญเลี้ยงปู่ตาที่บริเวณ
สารปูตาบ้านรังกายใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาครับ
พิธีกรรมนี้นะถือว่าเป็นพิธีกรรมแล้วก็ประเพณีที่ชาวบ้าน
ปฏิบัติสืบทอดกันมานานกว่าร้อยปีแล้ว
คือเขามีความเชื่อเหมือนกับเป็นการทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ก็เปรียบเหมือนเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ชาวบ้าน
ในวันขึ้นปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานที่จะถึงนี่แหละครับ
ภายในพิธีนะครับชาวบ้านก็นำเครื่องสการะต่างมาประกอบพิธี
ทั้งทูบเทียนอาหารคาวหวานผลไม้หมากพลูเพื่อเส้นไหว้ปู่ตา
จากนั้นก็ทำการประกอบพิธีโดยมีร่างทรงนุ่งขาวห่มขาว
นำประกอบพิธีเชิญปู่ตามาเข้าทรงมีการเข้าทรงด้วยนะ
มันเป็นเรื่องราวความเชื่อของชาวบ้านเขานะครับเข้าทรงเพื่ออะไร
เพื่อมารับเครื่องเส้นไหว้และขอคำทำนายความเป็นอยู่ของหมู่บ้าน
หลังจากนั้นก็จะเป็นการฟ้อนถวายนี่มีนางรำด้วยนะครับ
เพื่อเป็นการแสดงความเคารพนับถือและขอเข้ามานั่นเองครับ
ยังไม่หมดเท่านี้ที่น่าแปลกผู้สื่อข่าวของเราไปเห็นนะครับ
ปั้นช้างที่เห็นอยู่เนี่ยมองลงไปที่ขาเห็นนี่ไหมเชือกครับ
เชือกมัดที่ขาของช้างปูนปั้นเอาไว้ทั้งสองเชือก

เห็นแบบนี้แล้วก็งงนะครับเขาเชื่อว่าเป็นการผูกช้างไม่ให้หนีไปที่อื่น
เนื่องจากช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองใช่ไหมน้องใบตอง

ก็จะต้องคอยปกปักรักษาหมู่บ้านด้วยนั่นเองไม่ให้ไปที่ไหนนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเลี้ยงปู่ตาเจ้าบ้านแล้ว
ชาวบ้านก็จะนำอาหารที่เหลือกลับไปรับประทานที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณที่หาดูได้ยากของชาวบ้านรังกาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา